คุณผู้ชมครับเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินเริ่มแรก
ถ้าคุณผู้ชมต้องไปเปิดบัญชีกับธนาคารนะครับ
ต้องมีการไปบอกข้อมูลส่วนตัวเป็นการสอบถามเพื่อแสดงตัวตนกันก่อนนะครับ
วันนี้เรามีคำแนะนำมาก่อนคุณผู้ชมครับ
จากว่าข้อมูลต่างนั้นมีความสำคัญมาก
แล้วมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
ธนาคารเองจะรักษาความสำคัญของข้อมูลพื้นฐานของคุณผู้ชมได้

ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้คุยกันกับคุณทวีลาบฤทธาพิรมครับ
เป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
มีคำแนะนำมาฝากคุณผู้ชมติดตามพร้อมกันครับ
คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันต่อกับเรื่องของการพูดคุย
เรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารต่าง
เพื่อความมั่นใจในการใช้บริการของคุณผู้ชมนะครับ
วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปเรื่องของการไปเริ่มต้นเปิดบัญชีกับธนาคาร
ว่าคุณผู้ชมจะควรให้ข้อมูลอย่างไรบ้าง
คุณจะเก็บข้อมูลอย่างไรเพื่อความปลอดภัย
ในการใช้งานของคุณผู้ชมกับธนาคารนะครับ
และวันนี้ผมยังคงอยู่กับคุณทวีลาบริษฐาพิรมนะครับ
เป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพนะครับ

รอบที่แล้วเราคุยกันเรื่องของการทำธุรกรรมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส
หรือว่าดิจิตอลแต่ว่าณวันนี้ถ้าเกิดว่า
เราย้อนกลับไปถ้าเกิดว่าผมเองคุณผู้ชมเอง
ต้องการไปสมัครใช้บริการกับธนาคาร
เปิดบัญชีสมัครบัตรเราต้องเริ่มต้น

เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับทางธนาคาร

เพราะฉะนั้นธนาคารเองก็มีหน้าที่ต้องรู้จักตัวตนลูกค้า นะครับ อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนทางกฎหมายก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นผู้ใช้บริการก็อย่าเพิ่งไปหงุดหงิด นะครับ อืม
หรือว่าเวลาต้องถามข้อมูลต่างๆ ไปกังวลกับมันหรือไม่อยากให้ นะครับครับอืม
ผมว่าอาจจะต้องเริ่มต้นด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกันก่อน
นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลบางอย่างที่ทางธนาคารต้องการ

แน่นอนครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
เพราะฉะนั้นธนาคารก็มีหน้าที่เก็บรักษาด้วยความระมัดระวังอยู่แล้ว

แต่บางทีธนาคารจะถามเรื่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ก็อย่าเพิ่งไปกังวลอีกว่าธนาคารได้ข้อมูลต่างเหล่านั้น
เดี๋ยวจะมานำเสนอบริการต่างซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับ

แต่ต้องเรียนว่าในหมายเลขโทรศัพท์

ในบางบริการนี่มันมีการแจ้งเตือน

จากการติดต่อผ่านช่องทางเหล่านั้น ครับ
ผมคิดว่าณวันนี้ต้องยอมรับว่า
โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือในการติดต่อ

นะครับเพราะฉะนั้นในบางบริการที่ธนาคารนำเสนอ
เป็นการแจ้งเตือนเวลาเงินเข้าเงินออกต่างเนี่ย
จริงมันเป็นเรื่องความปลอดภัยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่

กับบัญชีของเราและมีการแจ้งเตือนมาเนี่ย
เราก็จะตื่นตัวแล้วจัดการได้ทัน
ผมคิดว่าเวลารับใช้บริการต่าง

เจ้าหน้าที่ก็มักจะนำเสนอบริการต่าง

ขอให้มองว่าหลายอันเป็นการใช้ประโยชน์

ไม่ต้องกลัวจะให้ข้อมูลกับธนาคารถูกต้องไหมฮะ
ผมอยากสนับสนุนให้มีการให้ข้อมูลเหล่านี้
เรียนว่าเรามีกฎเกณฑ์ในการดูแลอยู่
ในการติดต่อลูกค้าหรือ การแชร์ข้อมูลต่างครับ
มันมีกฎหมายมีขั้นตอนในการดูแลอยู่

การที่ธนาคารมีข้อมูลไม่ว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่ถูกต้อง ครับ

จะทำให้การติดต่อแจ้งข่าวสาร
หรือแจ้งเตือนเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย

ไม่ว่าเราจะทราบหรือไม่ทราบก็ดี
เช่นเงินหายหรือว่ากดแล้วเงินไม่ออก

ดีที่สุดเวลามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
ก็ติดต่อช่องทางในการให้บริการของธนาคารครับ
จุดตรงนั้นเนี่ยโดยหลักเนี่ยก็จะมีข้อมูลในการทำธุรกรรม
แล้วก็สามารถจะอธิบายได้ในเบื้องต้น อืม
แต่ถ้าต้องการสอบถามในรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
ทางธนาคารก็จะมีบริการเรียกว่าการตรวจสอบต่าง
ในขั้นตอนลึกขึ้นเราก็มีบริการต่างให้กับลูกค้า

เรามักจะจำเป็นจะต้องเข้าไปที่สาขานะครับ

แต่ในเบื้องต้นเวลามีปัญหาไม่สบายใจ

ปัจจุบันภัยกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงิน

ผมคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกค้าที่เราพบเนี่ย ครับ
หลายครั้งเนี่ยเป็นเรื่องการหลงลืม

หรือว่าโอนเงินไปแล้วไม่ได้ดูบัญชีธนาคารที่ถูกต้อง

นะครับและเงินไปเข้าบัญชีของบุคคลอื่นต่าง
เรากดถูกหรือเปล่าบัญชีใช่คนนั้นไหมอย่างนี้ไหม
ธนาคารเองมีขั้นตอนในการติดตามทวงถาม

เป็นเรื่องของเรื่องของการทำงานปกติ
มีขั้นตอนในการติดตามทวงถามกันระหว่างธนาคาร ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการเกิดการกระทำของมิจฉาชีพ
บ่อยครั้งเป็นเรื่องที่เราอาจจะละเลย
ก่อนที่จะโอนเงินให้ใครเนี่ยไม่ได้ตรวจเช็คว่าชื่อ

บัญชีธนาคารตรงจริงหรือเปล่าต่างๆ
ผมคิดว่าอยากให้ผู้ใช้บริการให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะครับ
เราจะได้ใช้บริการธนาคารด้วยความสบายใจ

อยู่ดีเงินในบัญชีเราหายไปเหมือนข่าวที่เกิดขึ้น
อย่างแรกต้องไปธนาคารหรือว่าไปที่สถานีตำรวจก่อนครับ
หลักๆผมคิดว่าติดต่อที่ทางธนาคารก่อน

อาจจะพบว่าบางทีเราทำธุรกรรมเองแล้วลืม ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ครับ อืม
ก่อนที่จะรีบไปที่สถานีตำรวจต่างๆตั้งสติก่อนครับ ครับ ครับ

แจ้งเหตุผลว่าเรามีข้อกังวลเกิดเหตุการณ์ต่างขึ้น

เจ้าหน้าที่ของเราจะได้รับการเทรนว่าขั้นตอนต้องไปแจ้งความที่ไหนอะไรต่าง

คุณผู้ชมครับแหมข้อมูลนี้ถ้าเกิดว่ามีเวลามากกว่านี้ต้องคุยกันต่อยาวๆนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมผมจะพาไปเจาะลึก
ทุกวันนี้หลายคนใช้อยู่แต่ว่าบางทีใช้ไม่เป็น

วันนี้ผมและคุณทวีราบริทายพิรมนะครับ
เป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ